คุณผู้ชมพาไปดูเมื่อวานนี้คึกคักมากที่สนามบิน
เพราะว่าเขามีการเปิดเที่ยวบินปฐมเริกนะคะ
การบินไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เปิดเที่ยวบินเส้นทางบินตรงแฟรงค์เฟิร์ตภูเก็ตค่ะ
ก็เพิ่มความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวเยอรมนี
หวังเพิ่มรายได้การท่องเที่ยว
ซึ่งบรรยากาศที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเมื่อวานนี้ก็คึกคักนะคะ
นายุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เป็นประธานในการต้อนรับคณะผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว
แล้วก็สื่อมวลชนที่ร่วมเดินทางมากับสายการบินไทย
จำนวน สามร้อยสี่สิบแปด ที่นั่ง
ซึ่งก็เป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางแฟรงก์เฟิร์ตภูเก็ตค่ะ
นายุทธศักดิ์บอกว่าการเปิดให้บริการเส้นทางนี้
เป็นนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยว
มุ่งเน้นเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามาประเทศไทยมากขึ้น
และต้องการเพิ่มรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน
เพราะนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันก็ถือเป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ
สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้เป็นจำนวนมากค่ะ แต่ในแปดเดือนแรก

สามารถทำให้เปิดเที่ยวบินแล้วก็ขนนักเที่ยวคุณภาพเข้าสู่ภูเก็ตได้ในครั้งนี้ด้วยครับ
ซึ่งการเปิดให้บริการเส้นทางแฟรงคเฟิร์ตภูเก็ตในครั้งนี้ทางททท.
สำนักงานแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้จัดโปรแกรมสำรวจสินค้าท่องเที่ยวพร้อมขายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว
และสื่อมวลชนจากเยอรมนีรวม ยี่สิบเจ็ด ราย
เพื่อเดินทางมาสำรวจสินค้าท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตและพังงา
ก็จะช่วยสร้างความประทับใจและประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ถึงความหลากหลายและความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวในไทยด้วย
ยังเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวจากภูมิภาคยุโรป
ให้เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
โดยเส้นทางแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตภูเก็ตแล้วก็ภูเก็ตแฟรงก์เฟิร์ตนี้จะมีให้บริการ สาม เที่ยวต่อสัปดาห์ค่ะ